ที่จังหวัดพิศนุโลกไปทานข้าวแกงง่ายแถมราคาสบายกระเป๋า
คุณเคยทานข้าวแกงแบกับดินไหม
ที่นี่แหละฮะแบกัดดินจริงทานได้ด้วยนะ
เดี๋ยวจะพาไปที่ตลาดใต้ถนนพุทธบูชา
บรรยากาศคึกคักแบบนี้ฮะ
ที่ตลาดใต้จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ชาวสองแควร์เขารู้กันดีไปช็อปของสดนานาชนิดเพื่อไปประกอบอาหารกันใช่ไหมสำหรับที่นี่
โดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวก็ไปชิมไปชมกันเยอะ
และต้องแวะร้านนี้เรียกว่าเป็นจุดเช็คอินของตลาดแห่งนี้ไปแล้วกับข้าวแกงแบกับดิน

วางหม้อเอาไว้กับดินงี้เลยฮะ คือ้ ภายในตลาดมีร้านข้าวแกงเนี่ยที่โดดเด่นโดดเด่น โอ
ไม่ได้ยืนเด่นนะเพราะเขานั่งเด่น จ้าเด่นจริง
ราวกับของวงโอ้จริงด้วย

ลูกค้าขาประจำและขาจรมากันเยอะ
แวะเวียนนะส่วนใหญ่ก็ซื้อข้าวแกงใส่ถุงกลับบ้านไป ใช่
เจ้าของร้านคุณประกอบหรือป้านอม
บอกว่าขายข้าวแกงอยู่ที่ตลาดใต้เกือบยี่สิบปีนะ

นี่คืออะไรอะหลนปูหลนปู
ต้มยำขาหมู
โอ้โหบอกเลยว่าเป็นเมนูเด็ดจริงที่ได้ดูที่ได้เห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าต้องทำขายเป็นประจำ
และที่ขาดไม่ได้ลูกค้ามาต้องสั่ง
ฮัลโหลหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่

นั่นก็คือปลาตะเพียนต้มเข็มตัวใหญ่
อันนี้ต้องต้มทุกวันไม่มีไม่ได้ลูกค้าโกรธ
เขาบอกว่าปลาตะเพียนต้มเค็มตัวใหญ่ของเขาเนี่ยราคาถุงละห้าสิบบาทเอาดูดิ

นั่นแหละฮะไปแล้วต้องสั่งนั่นแล้วอย่างอื่นก็เป็นกับข้าวข้างเคียงสั่งไปได้
แล้วนอกเหนือจากที่ผมพูดมาทั้งหมดยังมีพวกแกงเขียวหวานลาบหมูแกงบอลแกงบวกแกงขี้เหล็กต้มยำขาหมูต้มพะโลแกงไทโพ
ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

สนใจไปกันได้ที่ตลาดใต้นะครับ

อุดหนุนกันที่ตลาดใต้ช่วงเช้าของทุกวัน
เผื่อไม่ได้ไปหรือจะโทรไปสอบถามให้แก
รีบมัดใส่ถุงไว้ก่อน ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ สาม เจ็ด หก หนึ่ง สาม นะจ๊ะนะจ๊ะ แกงส้มต้มยำ
ไปลองอุดหนุนป้าแกดูนะครับ
ป้าจะขายช่วงเช้าแล้วขายหมดไวด้วย
จะเป็นอย่างนั้น ดูค่ะป้าก็ขายมัดถุงไปไม่ได้

คัญยี่สิบบาทมันถูกมากเลยอะ โอ้ดิฉัน ชอบเหมือนกันนะเวลากลับบ้านที่ต่างจังหวัดจริงเลย ครับ
ชอบไปเดินตลาดตอนเช้าโอ้โหของกิน